ไปดูเจ้าของกล้องหน้ารถคันนี้เขาบอกว่าไม่กล้าแซงหรอก
ถ้าพี่คนนี้ยังอยู่ข้างหน้าไม่กล้าแซงจริงครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ ขับนี่ฮะตั้งแต่ถนนแห้ง
ถนนแห้งนู่นข้างหน้าฝนตก โอ้แต่ท่าทางก็ดูไม่น่าไว้ใจแล้วนะคะ ใช่ครับ
ตั้งแต่ขับตามแล้วท่าทางแบบนี้นะ ฮะบางคนบอกว่าโอ๊ยตรงนั้นลื่นน้ำหรือเปล่า
ดูตรงตรงไม่มีน้ำไม่มีน้ำ โอ้โห มันก็หวิดหลายรอบแล้ว
โอ้โหคุณผู้ชมดีแล้วที่พี่ไม่แซงอะ
จะชนประสานงากับรถข้างหน้านะครับ

พอไปถึงจุดที่ฝนตกถนนลื่น

นี่แหละครับมาถึงนะฮะทางหยุดของพี่เขาแล้วนะครับ
แล้วเขาประสบอุบัติเหตุแบบนี้พี่ได้ได้ไปดูไปช่วยเขาไหมนะครับ
เจ้าของคลิปบอกว่าโอ๊ยใครไม่ลงไปอะ
ก็จอดรถลงไปช่วยนั่นแหละแล้วไป

นะครับก็ที่เอามาลงไว้เนี่ยนะครับก็เตือนสติ
ขับรถขี่รถทุกประเภท
ง่วงไม่เอานะเมาไม่เอานะ
นะครับจอดพักดีกว่าครับไม่คุ้มครับ
ดูสิเนี่ย ดูท่าทางแล้ว แม่ค่ะ